มีที่หนึ่งนะคะที่ยังคงมีทุเรียนขายก็คือที่ประจวบคิริคันหัวหิน
ทุเรียนที่ว่านี้คือทุเรียนป่าละอูคุณผู้ชม
บอกเลยว่าพวกเราได้มีโอกาสชิมแล้วมันเลิศมาก

ใบตองกินไม่เหลือเปลือกเลยเปลือกยัง
เข้าไปด้วยเลยโอ้โหเปลือกนี่ดิฉันไม่ได้วางทิ้งไว้เฉยนะเดี๋ยวโดนโยนใส่
ต้องจัดการใช่ไหมคืองานนี้เขาจัดเป็นเทศกาลทุเรียนป่าละอูครั้งที่ห้าเลยนะคะ
ซึ่งก็ได้รับความนิยมจากทุกคนเลยนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติมากันหมดเนี่ย
งานนี้งานใหญ่ยิ่งแล้วก็ที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันก็คือภูทุเรียนคุณเห็นใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้
มันอวบมันใหญ่มากเลยค่ะเพราะว่าทุเรียนป่าละอูนี้เป็นทุเรียนพันหมอนทองนะคะ
แล้วก็เป็นหมอนทองพระราชทานจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนานีหรือสมเด็จย่า
พระราชทานแก่ตำรวจตระเวนชายแดนค่ะนำไปปลูกที่ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่นะคะ
คือสภาพพื้นดินที่นั่นเนี่ยมันมีดินอุดมสมบูรณ์อากาศบริสุทธิ์ก็เลยทำให้ทุเรียนนั้นเจริญเติบโตได้ดี
เพราะฉะนั้นส่งผลต่อเนื้อสัมผัสต่อรสชาติของมันหอมหวานมัน
เมล็ดเนี่ยเล็กลีบเนื้อแน่นใหญ่ฟูไม่เหมือนที่อื่นคือมีความแตกต่างกันแหละนะคะ
งานนี้ก็จะมีการนำทุเรียนป่าและอูแท้จากสวนดังในพื้นที่มาออกบูธนะคะ
รวมทั้งหมดเจ็ดร้านในราคาเดียวกันเลยค่ะคือกิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาท
นี่เป็นทุเรียนสดนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีทุเรียนแปรรูปไม่ว่าจะเป็นเนี่ยทุเรียนทอด กรอบอบกรอบทอดค่ะ
ทุเรียน โอ้เป็นแบบราชาผลไม้ไทย
เอามาแปรรูปเป็นอะไรก็อร่อยค่ะใครอยากจะไปชิมผลไม้
ไปกินทุเรียนป่าละอูเนี่ยนะคะเขาจัดจนถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้
อะแล้วก็เมื่อวานนี้เราได้ทานกันด้วยใช่ไหม ต้องขอขอบคุณมากๆใช่แล้วค่ะ
นี่เห็นไหมลูกมันเริ่มเทิมเลย จริง
อยากให้ดูภาพที่แบบว่าเนี่ยเห็นไหม ดูหน้าคุณเหรอ เอาจริงนะคุณชนะคุณผู้ชมคุณว่าคุณชนะหน้าใหญ่ไหมใหญ่เนาะลูกทุเรียนใหญ่กว่าหน้าคุณชนะ ค่ะ
คุณถามคุณผู้ชม คุณผู้ชมเคยบอกบอกบอกในใจ นี่คือมันอ
จริงคือผมได้ลองทานเข้าไปแล้วมันกรอบมันนุ่มคือมันไม่ได้เละนะความกรอบของมันเนี่ย
มัน กรอบอร่อย พอดี ถูกต้อง เออ แล้วมัน หวานหอมแบบไม่ได้หวานจนเลี่ยนนะเขาเรียกว่ากรอบนอกนุ่ม ใน เนื้อมัน แห้งๆอะมันไม่เละ เออ

บอกนี่คือเอกลักษณ์ความโดดเด่นของที่นี่
สำคัญนะพลูใหญ่มาก